ปิดท้ายเบรกนี้ไปดูคุณก๊อตจิรายุหรือว่าพ่อเดือ

จริงจังเขาบอกว่าตอนนี้เร่งทำงานค่ะ
เพราะว่าปลายปีมีแพลนพาหวานใจคุณโบเบนเจวัน

ไปเที่ยวนะคะโอ้โหคุณผู้ชม

เครื่องปืนทิ้งปืนฉีดน้ำทิ้งแล้วก็พุ่งตรงไปที่

ลำกล้องเป็นยังไงบ้างโอ๊ยไปฟังดีกว่า
อิจฉาโบค่ะคุณผู้ชม

ถ้าทำงานช่วงนี้มันก็จะทำให้ครึ่งปีหลังของผม

คือครึ่งปีหลังเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะทำงานเขียนของตัวเองให้เสร็จ
แล้วก็ไปเที่ยวในสถานที่ที่ตัวเองเซ็ตไว้แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าอยากไปที่ไหนบ้าง
อยากไปนิวซีแลนด์อยากไปหลายที่อยู่เหมือนกันครับ
ซึ่งการทำงานช่วงนี้มันก็ทำให้เดินทางสะดวกขึ้น
ยอดโฟโลที่เพิ่มขึ้นมันก็ขึ้นทีละหน่วยนะ
แต่มันเป็นทีละหน่วยจากหลายทิศหลายทาง
พอเราทำงานแล้วงานของเรามีคนดูเยอะมาก
มันส่งผลต่อหลายเรื่องมากเลยครับ
ไม่เข้าใจพี่ข้างหลังเขามองอะไรพี่ผู้ชาย

โมเบนเจวันฉันเกลียดจริง

แบบนี้ทำร้าย เนี่ยใจสั่นมาก ถือว่าเป็นช่วงปั๊มเงินเนาะ ดารานักแสดงจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาส
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้ชีวิตทุกคนก็เคยอาจจะมีแบบว่างเว้นกันมาบ้าง
ถ้าเกิดว่ากลับไปว่างเว้นอีกเนี่ยก็จะเข้าใจชีวิตเป็นธรรมชาตินะคะ
ทำไมคุณเจไม่ถอดอย่างนี้บ้างเหรอ เอาเหรอ เขาจบไปแล้วให้เขา